ยังไม่หมดนะคะเรื่องราวของน้องหนูเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นกรณีที่ช่วงเปิดเทอมแล้ว
บางทีการเดินทางไปโรงเรียนอาจจะลำบาก

ผู้ปกครองอาจจะไม่มีเวลาไปส่งด้วย
คือหลากหลายกรณีแหละค่ะพอเปิดเทอมแล้วนะคะ
ชื่อโครงการคือส่งน้องถึงโรงเรียน

เป็นลักษณะของคุณตำรวจไปไหนนักเรียนไปด้วย
ถ้าไปเส้นทางเดียวกันนะย้ำว่าถ้าไปเส้นทางเดียวกัน
เดี๋ยวคุณตำรวจไปส่งให้ถึงที่
ใช่ว่าจะเรียกแบบมั่วซั่วไม่ได้ไม่ได้นะตำรวจนะคะ

ตอนนี้ข้างผมเนี่ยอยากจะให้คุณตำรวจมารับไปส่งที่บ้าน ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเอาแนะนำวิธีใช้ก่อนแนะนำวิธีใช้ก่อนนะคะ
โพสต์โครงการพร้อมกับเล่ารายละเอียดแบบนี้นะคะ
เป็นโครงการของตำรวจจราจร
ภายใต้ผู้บังคับการตำรวจจราจรพลตำรวจตรีนิธิธรจิตตกานนท์
โดยผู้ที่อยากใช้บริการมีวิธีแบบนี้อย่างแรกเลย

เอาดิฉันต้องศึกษาก่อน ทดลองจะได้เล่าให้คุณผู้ชมถูกนะคะ ทดลอง
ก็คือเป็นลักษณะของใครที่จะเดินทางไปไหน
แชร์ไปที่ส่วนกลางแล้วบอกว่าตัวเองกำลังจะเดินทางไปดินแดง
คนที่เข้ามาดูกำลังจะเดินทางไปดินแดงเหมือนกัน

ทางเดียวกัน ไปด้วยกันอ่าลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่มันอยู่ในแอปพลิเคชันลีลูน่านะ ไปด้วยกัน
อยากให้ลูกไปกับตำรวจ
วานตำรวจไปส่งถึงโรงเรียนหน่อย

เขียนว่ากลุ่มการเดินทาง

มันจะขึ้นหน้าของคุณตำรวจ

ไปที่ไหนเราก็เลือกได้เลยตามนั้น
ผมว่าท่านที่ขึ้นหน้าจอเมื่อกี้จะโดนกดเลือกเยอะสุดแล้ว
น้องอยากเออไปส่งน้อยเนี่ยท่านนี้ท่าน

คุณแม่คุณแม่เลือกให้คุณแม่เลือกให้นะคะ
เนี่ยถ้าเส้นทางที่ตำรวจท่านนี้ผ่าน
ติดรถไปได้ฟรีเลยนะคะถือว่าแชร์เส้นทางไปด้วยกัน
ขณะเดียวกันชาวเน็ตต่างสนใจนี่แหละค่ะ
สนใจโครงการแล้วสนใจพี่ตำรวจท่านนี้นะ
เขาหยิกแก้มหยอกบอกงานดีแบบนี้ขอซ้อนทั้งวันเลยค่ะพี่

เป็นโครงการของตำรวจเขาเป็นการแก้ไขปัญหารถติดในช่วงเปิดเทอมแบบนี้

ส่งถึงที่ทำงาน สาวๆออฟฟิศยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับสาวออฟฟิศอย่าไปกดยังนะคะอย่าไปกดนะคะ หลังจากจบข่าวนี้หลายคนก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ไป โหลดเรียบร้อยแล้ว รีลูน่าโหลดเรียบร้อยแล้ว